เพราะฉะนั้นไปดูเรื่องนี้หน่อยค่ะสภาพเป็นยังไง
อื้อหือ นิ้วนาง นิ้วชี้ นิ้วกลาง
แล้วดูสินิ้วนางข้างขวาน่ะมันเป่งมาแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกนะสารภาพเลยนะ
ที่เห็นหัวข่าวนึกว่าใส่นิ้วเดียว
สามนิ้วค่ะสองข้างเลย
นี่คือนางสาวเกซินีนะคะ
เธอเป็นชาวตำบลห้วยกรดที่สรรคบุรีของจังหวัดชายนาฏ
นิ้วขวาวงหนึ่งซ้ายอะซ้ายมีอะไรบ้างนิ้วชี้กับนิ้วกลางใช่ไหม
โอ้ยแล้วมันเกิดการอักเสบแบบนี้
นี่ต้องให้กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูนะคะ
แล้วก็หมอจากโรงพยาบาลสรรคบุรีมาช่วย
ทำยังไงอันนี้ดูสิต้องเอาสว่านมาตัดเหล็กเนี่ยค่อยเจียออกนะคะ
แล้วก็ต้องหยอดน้ำด้วยเพื่อมันลดความร้อน

ทีนี้พอเอาออกมาได้แล้วดูรอยที่นิ้วสิคุณผู้ชม
มันแดงไปหมดเลยอะค่ะตัวเธอบอกว่าไงรู้ไหม
เก็บน็อตมาจากร้านรับซื้อของเก่าแล้วใส่เอาไว้เดือนกว่า
นี่ขนาดตัดออกมาได้แล้วนะสภาพนิ้วนางข้างขวาของเธอ
ยังบวมเป่งนูนออกมาแบบนี้มันอักเสบนี่แหละ
แล้วดูยิ่งภาพใกล้ก็ยิ่งน่ากลัวพี่เบิร์ต
มันเป่งมันนูนมันมีแผลแล้วก็มีกลิ่นอะ
ญาติบอกว่าไม่ไหวแล้วต้องรีบส่งโรงพยาบาล

อย่าไปทำมันเดียวเชียวนะคุณผู้ชม
นี่ขนาดทุกทีเนี่ยข่าวอะไรบ้างอะแหวน
แหวนบางทีเอาออกยากเอาใช้สบู่ถูไปได้
แต่เนี่ยมันไม่ได้แบบเล็กเท่าแหวนไงมันมีความหนาอยู่อะค่ะ